ท่านผู้ชมครับกว่าจะถึงวันนี้เวลานี้
ท่านผู้ชมคงได้ทราบข้อมูลเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกไปแล้วพอสมควรนะครับ
แต่เพื่อจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมที่สมบูรณ์
ผมขอนำข้อมูลเหล่านั้นมาออกอากาศในช่วงเวลานี้อีกทีหนึ่งครับ
ซึ่งจะขอนำข้อมูลจากศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์หม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิ สุขสวัสดิ์ หรือที่เรียกกันว่าอาจารย์หม่อม
ท่านเป็นประธานอนุกรรมการด้านสารัฐะและสร้างสรรค์ผลิตสื่อครับ
ท่านอธิบายอย่างนี้ครับ
เมื่อพระมหากษัตริย์ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ก็จะนับได้ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่สมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี
คำว่าบรมราชาภิเษกมาจากคำว่าบรมแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่
ราชาแปลว่าพระเจ้าแผ่นดิน พระมหากษัตริย์
และอภิเษกแปลว่ารดน้ำ หรือถวายน้ำสงฆ์
ซึ่งการรดน้ำมีความหมายถึง
การยกย่องสถาปนาแต่งตั้ง
ฉะนั้น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
จึงหมายถึง การถวายน้ำสงฆ์แด่พระเจ้าแผ่นดินผู้ยิ่งใหญ่
โดยขั้นตอนสำคัญที่สุด ในการเสด็จขึ้นครองราชคือ
การถวายน้ำอภิเษกพระเจ้าแผ่นดิน
ความเป็นมาของพระราชพิธีนั้น
ท่านอาจารย์หม่อมบอกว่าประเทศไทยเรา
รับวัฒนธรรมพิธีการถวายราชสมบัติมาจากอินเดียตั้งแต่สมัยโบราณ
พิธีกระทำโดยพรามซึ่งเป็นราชครู
เรียกว่าพิธีราชสูยะ
มีขั้นตอนสามขั้นตอน
โดยต้องมีการส่งน้ำชำระร่างกาย
จากนั้นเสด็จประทับบนพระราชบัลลังก์
ที่ทำจากไม้มะเดือ ซึ่งเป็นไม้มงคล
จากนั้นจะเป็นพิธีถวายน้ำอภิเษก
ถวายเครื่องราชกุฏภัณฑ์
พิธีราชสูยะเป็นการยกย่องพระเจ้าแผ่นดิน
ให้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อย่างสมบูรณ์
เป็นพิธีที่สืบทอดมายังประเทศต่าง
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

อีกอารยธรรมที่สำคัญในสมัยโบราณของเอเชีย
ตะวันออกเฉียงใต้คืออารยธรรมเขมรหรือกัมพูชา
แต่เดิมพระมหากษัตริย์เขมรสมัยโบราณทรงถือเป็นมนุษย์ที่ทรงนับถือเทพเจ้าของอินดู คือพระศิวะ พระนารายณ์เป็นหลัก
แต่เมื่อถึงรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่สองครองราช เมื่อปีพศ
พระองค์ทรงนำลัทธิบูชาในศาสนาพรามอินดูแบบใหม่
คือรัฐธิเทวราชาเข้ามา
ซึ่งเป็นลัทธิที่ถือว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้เป็นมนุษย์
แต่ทรงเป็นราชาที่เป็นเทวะ
เมื่อทรงเป็นเทพพระเจ้ามาจุติในโลกมนุษย์ ปกครองอาณาประชาราษฎร์ ก็ย่อมไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาจึงต้องมีการประกอบพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ถือว่าเป็นเทพเจ้า
และมีการใช้ราชาศัพท์เพื่อไม่ให้คำที่แตกต่างจากสามัญชนที่ใช้กันโดยทั่วไป
จากคติดังกล่าวได้แผ่อิทธิพลเข้ามาในแผ่นดินสยาม โดยในสมัยกรุงสุโขทัยแม้จะไม่มีหลักฐานมากนัก
แต่หากในศิลาจารึกหลักที่สองหรือศิลาจารึกวัดศรีชุม ตรงกับพุทธศตวรรษที่สิบแปด ได้กล่าวไว้ว่า
พ่อขุนผาเมืองจึงอภิเษกพ่อขุนบางกล่าวหาว ในเมืองสุโขทัย
ให้ทั้งชื่อตนแก่พระสหายเรียกชื่อว่า อินทรบดินทราทิต
ในศิลาจารึกมีคำว่าอภิเษก คือการรดน้ำ ส่งน้ำเป็นขั้นตอนสำคัญ
แสดงให้เห็นว่าในสมัยสุโขทัยก็มีการประกอบพิธีอภิเษก
ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าพิธีราชาภิเษกคือการแต่งตั้งหรือสถาปนาพ่อขุนบางกลางหาว
ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ของสุโขทัย
พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่ประกอบพิธีราชภิเษกคือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์
เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงในสมัยสุโขทัย
มาดูพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกสืบทอดต่อเนื่องจากสมัยกรุงศรีอยุธยา
กรุงธนบุรีและกระทั่งถึงกรุงรัตนโกศิลป์
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
ทรงประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกโดยสังเขปในพศ
ในขณะนั้นทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสร้างกรุงเทพหรือราชธานีแห่งใหม่
ให้มีความคล้ายคลึงกับสมัยกรุงศรีอายุทยามากที่สุด
เรียกว่าครั้งบ้านเมืองดี
จึงทรงพยายามทำทุกอย่างเรียนแบบกรุงศรีอายุทยามากที่สุด

การสร้างพระราชวังอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
การสร้างพระที่นั่งพระมหาสตาร์ต่าง
ทั้งโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาเพชรพิชัย
ซึ่งเคยรับราชการเป็นขุนนางมาตั้งแต่ครั้งรัชกาลพระเจ้าอุทุมพร
ในสมัยกรุงศรีอายุทยา
รวบรวมตำราพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นมาใหม่
เพื่อทรงใช้เป็นแบบอย่างในการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระองค์
เจ้าพระยาพิชัยใช้เวลาในการเรียบเรียงสามปี
จนได้เป็นตำราราชาพิเศษอย่างเต็มตำราของกรุงรัตนโกสินทร์
ซึ่งถือเป็นตำราตามแบบราชสำนัก
ครั้งกรุงศรีอยุธยาที่ใช้สืบทอดธรรมเนียมต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
จากนั้นในปีพศ๒๕๖
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
อย่างเต็มตำราขึ้นเป็นครั้งที่สอง
ณ พระที่นั่ง อมรินทราภิเษกมหาปราสาท
พระราชพิธีสำคัญในประเทศไทยแบ่งเป็นสองพิธี
คือปราบดาภิเษก พระบรมราชาภิเษก
สำหรับปราบดาพิเศษหมายความว่า
พิธีที่พระเจ้าแผ่นดินขึ้นสู่ราชสมบัติโดยไม่เกี่ยวข้อง
หรือสืบเชื้อสายโดยตรงจากพระเจ้าแผ่นดินพระองค์กร
หรือเปลี่ยนราชวงศ์ใหม่
เรียกว่าปราบดาพิเศษ
แต่ถ้าเป็นการเสด็จเสวยราชสมบัติ
ที่เป็นการสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ก่อน
เรียกว่าบรมราชาพิเศษครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของพระราชพิธีราชาภิเษกครับ
ขอบคุณข้อมูลของอาจารย์หม่อม ดอกเตอร์หม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิสุขสวัสดิ์
ประธานอนุกรรมการด้านสารถะและสร้างสรรค์ผลิตสื่อ
ขอบคุณเครือข่ายมติชนที่ได้ตีพิมพ์เรื่องราวอันทำให้พวกเรา
ชาวพระศักดิกรได้เข้าใจเรื่องราวอันสำคัญนี้
เมื่อแผ่นดินเปลี่ยนผลักรัชกาล
ทั่วนาคอนสองประสานเฉลิมฉลอง
ภายใต้พระเศวตฉัตรรักเรืองรอง
นั่นแหละคือฉัดป้องนักคารา
ประเทศนี้มีรากจากกษัตริย์
สารสืบทอดประวัติให้ศึกษา
ว่าที่เป็นปึกแผ่นเหนียวแน่นมา
เพราะพระบรมเดชาแผ่คุ้มครอง
จึงขอน้อมถวายความจงรัก
พร้อมกันรวมใจพักทั่วทั้งผอง
ราชาพิเศษสง่างามตามคันลอง
ท่ามกลางเสียงแทร่ซ้องทั่วแผ่นดิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้านายสุภาพคลี่ขจาย
โปรดติดตามตอนต่อไป